ตอนนี้ก็ค่อนข้างจะคืบหน้าไปพอสมควร ใช่ค่ะ

ค่ะไปหาหลักฐานเพิ่มเติมใช่ไหมคะ ใช่ครับ
เบื้องต้นก็พบว่ามีผู้ที่กระทำความผิดชัดเจนแล้วตอนนี้หนึ่งคน
นะครับตำรวจกองบังคับการปราบรามลงพื้นที่ตลาดเรสซิตี้ที่กาญจนบุรีครับ
ไปรวบรวมพยาหลักฐานเพิ่มเติม
หลังพลตำรวจเอกจากทิพย์ชัยจินดา

แล้วก็พลตำรวจโทษธิติราชนองหานพิทักษ์

กำชับให้ความสำคัญกับหลักฐานที่ได้จาก
ที่เกิดเหตุมากกว่าพยานแวดล้อมที่มีน้ำหนักน้อย
พร้อมกันนี้ให้ติดตามพยานแวดล้อมอื่น

ครูปีชาไคร่ครวนอ้างในคลิปว่าไม่ถูกรางวัล

ร้อยตำรวจโทจรูลซื้อลอตเตอรี่จากแม่ค้าคนใดกันแน่
เพราะที่ผ่านมาร้อยตำรวจโทจรูลวิมูลยังยืนยันว่า
จำแม่ค้าที่ซื้อลอตเตอรี่ไม่ได้
ซึ่งหากพิสูจน์ได้จะเกิดความเป็นธรรมในคดีมากยิ่งขึ้นครับ
ขณะที่ก่อนหน้านี้นะคะพลตำรวจโทธิติราชก็ยืนยันค่ะว่า
จากการสอบปากคำพยานและหลักฐานทางวิทยาศาสตร์
สามารถที่จะชี้ชัดว่าใครเป็นเจ้าของลอตเตอรี่ที่แท้จริง
กระทั่งพบว่ามีการกระทำความผิดมาเป็นขบวนการนะคะ
ในเบื้องต้นพบผู้กระทำความผิดชัดเจนเลยเนี่ยหนึ่งคน
ซึ่งพนักงานสอบสวนพบว่าเป็นการกระทำความผิดตามกฎหมายอาญามาตรา หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ
ก็คือผู้ใดรู้ว่าไม่ได้มีการกระทำความผิดเกิดขึ้น
แต่แจ้งความแก่พนักงานสอบสวนหรือเจ้าพนักงาน

เพื่อจะแกล้งให้บุคคลใดต้องรับโทษหรือรับโทษหนักขึ้น
ผู้กระทำผิดต้องระวังโทษจำคุกไม่เกินห้าปี
และปรับไม่เกินหนึ่งแสนบาท
ค่ะ ทางด้านของนายสิทธาเบี้ยบังเกิด
เลขาธิการมูลนิธิทีมทนายประชาชน
นายความของร้อยตำรวจโทจรูลวิมูล

ขอต้อนรับสมาชิกพยานใหม่ของครูปีชาด้วยความยินดี
หลังจากดูข่าวแล้ว
ก็เชิญชวนไปให้เพื่อความเป็นธรรมแก่ครู
แค่อย่าแค่ให้สัมภาษณ์ด้วยความมัน

ขออย่างเดียวให้ซักซ้อมกันให้ดี
ก็เป็นการเหมือนเป็นการโพสต์ข้อความแบบกระแนะกระแหน่นิดนึง
ค่ะทีนี้ผู้ที่กระทำความผิดชัดเจนแล้วหนึ่งคนเนี่ย
เราก็คงได้รู้เร็ววัน นี้เหมือนกันว่าเป็น ใครนะคะ อืมใช่ ครับ